คุณผู้ชมครับหากจะลงจากรถของท่าน
แม้ว่าจะจอดตามที่ไหนก็ตามที่เป็นที่สาธารณะนะครับ
คุณต้องหันกลับมาดูกันหน่อย

คือบางทีเราก็ต้องไปลองดึงประตูดูซิว่ามันล็อกจริงหรือเปล่า
หรือว่าดูซิว่ามันล็อกแล้วปุ่มมันหายไปแล้วนะนะครับ
เหมือนที่นี่ครับที่สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองอ่างทอง
ประชาชนที่ไปที่นี่เขาไปออกกำลังกายกันให้คุณ
แล้วเขาก็ไปจอดรถไว้ที่นี่
ปรากฏว่าเอ๊ะมันแปลก นะครับ
เพราะว่าไม่สามารถใช้รีโมทในการล็อกประตูรถยนต์ได้
เลยเกิดความสงสัยว่ามีใครมาติดตั้งเครื่องตัดสัญญาณรีโมทหรือเปล่า

ด้านของผู้ดูแลลานจอดรถคือนายสิทธิชัยบุญศรี

นำกำลังชุดป้องกันและปราบปรามเข้าตรวจสอบในพื้นที่เลยครับ

รถที่มามาลูกค้ามามันล็อกไม่ได้
หลายคันแล้วบางทีเข้ามาปุ๊บ

มีปัญหาก็เลยไม่ลงเลยต้องกลับ
รถทุกคันที่จอดบริเวณสวนน้ำ
ไม่สามารถที่จะล็อกกุญแจด้วยรีโมทได้

เลยก็ต้องรีบมาป้องกันเหตุเรียกกำลังขอตรวจสอบ
เดี๋ยวจะขอตรวจค้นรถที่ว่าต้องสงสัยนะครับ
นี่แหละครับตำรวจก็มาตรวจสอบตรงนี้
แล้วก็บอกว่ารถส่วนใหญ่ที่ล็อกไม่ได้เนี่ย
เป็นโตโยต้านะนะครับ
และรถรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสพเมืองอ่างทองเอง
ร้อยตำรวจโทไพบูลย์เรืองฉาย ลองมาจอดดูอ้าวไม่สามารถใช้รีโมทล็อกประตูได้เหมือนกัน นะครับก็ต้องใช้กุญแจไขแทนพอใช้กุญ ค่ะ
ขายแทนบางคันมันก็ร้องอย่างนี้ใช่ไหมส่งสัญญาณแบบนี้นะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าแก๊งมิจฉาชีพคงวางแผน
จะขโมยทรัพย์สินของประชาชนที่มาจอดรถ
แล้วก็มาวิ่งที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ
ตำรวจก็เฝ้าติดตามดูนะอยู่ตรงนี้ประมาณสักสองชั่วโมง
ปรากฏว่าหลังจากนั้นรถยนต์ทุกคันใช้รีโมทได้ตามปกติ นะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีนักวิชาการให้ข้อมูลนะครับ
รีโมทรถยนต์บางยี่ห้อสามารถถูกบล็อก
หรือว่าถูกตัดสัญญาณเปิดปิดล็อกประตูได้
ซึ่งเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพใช้เป็นเครื่องมือจุรกรรมรถ

โดยระบบล็อกที่ว่านี้นะครับจะทำให้รีโมทรถยนต์ ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ

เคยอ่านข่าวเหมือนกันนะคือเขาบอกว่ารอบแรกที่กดล็อกเนี่ย
จริงมันก็จะล็อกได้ปกติแต่คนจะไม่ค่อยแน่ใจว่าเอ๊ะฉันกดล็อกหรือยัง

ตรงรอบที่สองเนี่ยมิจฉาชีพเขาจะกดสัญญาณอีกเหมือนกัน
แล้วก็กดค้างเอาไว้เลยพอเรากดรอบที่สองมันเหมือนกับมันไปจูนสัญญาณกัน

ทางที่ดีคือกดรีโมทรอบเดียวแล้วใช้มือของเรานี่แหละดีที่สุด
ลองดึงประตูดูซิว่ามันล็อกจริงแล้ว
บางรุ่นพอรีโมทมันอยู่กับตัวเราแล้ว

ของผมเองผมก็จะให้คนที่มาด้วยเนี่ย
ไปเปิดดูแล้วเราอยู่ไกลหน่อย

ไม่ใช่คนลงจากรถมาก็กดรีโมทอย่างนี้เลย